เรื่องของคดีค้าการหรือว่าขบวนการนกฮูกน้ำเพียงดินที่เอาเด็กอายุ สิบห้า ปี
เอาเด็กที่อายุน้อยไปค้าบริการ
ผลสอบไปสอบมาบอกว่ามีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด สิบห้า คน
แล้วก็ผู้ว่าแม่ห้องศรเขาบอกว่าสอบแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องของการซื้อบริการเด็กสาวที่แม่ห้องศรนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีการไปสอบแล้วนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
พบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการทางเพศ

ส่วนนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่ามราชการจังหวัดอุตรดิษฐ์
ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรที่ย้ายไปเนี่ย
บอกว่าก็ไม่มีหลักฐานซัดทอดเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามประธานสาพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยว่าเตรียมทำหนังสือถึงท่านนายกเลย
เพื่อขอให้ใช้อำนาจตามมาตรา
เขาบอกว่าอยากให้ย้ายท่านผู้ว่าคนนี้ออกนอกพื้นที่ไปก่อน
แม้ว่าจะสอบยังไม่เจอแต่ว่าอยากให้ออกไปก่อน
คือถ้าเกิดท่านอยู่เนี่ยบางทีการทำงานจะเกรงใจ

พยานหลักฐานการตรวจสอบของตำรวจคดีนี้เนี่ย
พบว่ามีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดถูกกล่าวหาด้วย
เลยอยากให้ย้ายเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ ผมผมไม่ได้เสนอยกย้ายรัฐบาลนะผมเสนอให้รัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ อันนี้ย้ำนะฮะ พิจารณาว่าความเหมาะสมสมควรจะทำอะไร คือต้องให้ความเป็นธรรม
ด้วย เพียงอาจจะต้องอาจจะต้องพิจารณายังไงว่าจะดำเนินการยังไงกับการกระบวนการเกี่ยวข้องทางวินัย เราทำครั้งนี้เด็กกับเยาวชนเนี่ยถึงแม้บางคนจะพูดว่าเขาเต็มใจ
เต็มใจ แต่เขาก็ถูกผ่านกระบวนการ มีผู้ซื้อจึงมีผู้ขาย
ดังนั้นก็จึงอยากว่า ถือว่าเป็นการสร้างอนาคตของชาติที่สำคัญ

ขณะที่พลตำรวจตรีชูมรัฐปานเงานะฮะเป็นรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคห้าก็เดินทางไปสอบสวนหญิงสาวอีกสองคนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปี
หลังถูกซัดทอดเพิ่มเติมว่าเป็นผู้ขายบริการให้กับข้าราชการในแม่ห้องศร
ในห้องประชุมของผู้บังคับการตำรวจภูทรแม่ห้องศรนะครับ
แต่ก็ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลให้กับสื่อมวลชน
ขณะเดียวกันเขามีบรรยายงานบอกว่าพันธุ์ตำรวจเอกธีรพลอินทรลิป
เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าได้สอบสวนสิบตำรวจนายหนึ่ง
ในสังกัดสพกองก๋อยถูกกล่าวหาว่าเป็นตำรวจที่ใส่เหล็กดัดฟัน
แล้วก็มีรอยสักที่ไหลด้วยเพราะว่าเขามีการซัดทอดไปบอกว่า
ตำรวจนายนี้ไปซื้อบริการหญิงสาวไปหลับนอนด้วย
เสร็จแล้วให้ตำรวจด้วยกันเนี่ยรุมโทรมต่อเหตุเกิดในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

โดยเบื้องต้นสิบตำรวจตรีคนดังกล่าวยอมรับว่า
ซื้อบริการหญิงสาวจากแม่แล้วจริง
และยังซัดทอดว่ามีตำรวจในสังกัดสภ.กองก๋อยยศจ่าสิบตำรวจ
แล้วก็สิบตำรวจเอกร่วมอีกสองนายด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐาน
ออกหมายจับตำรวจสพกองก่อยทั้งสามนาย
พร้อมนายตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดแม่ห้องศรอีกสามนายรวมหกนาย
ล่าสุดมีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สิบห้า คน
ทั้งข้าราชการระดับสูงมีครูมีตำรวจนะฮะแม่เล้า

แต่ว่ามันมีอีกข้อมูลหนึ่งน่าสนใจและก็น่าตกใจ
เขาบอกว่าที่แม่ห้องศรมันจะมีองค์กรหน่วยงานต่างที่ไปดูงาน

พอไปดูงานเสร็จปุ๊บก็จะให้คนไปพาเด็กหญิงมาให้บริการทางเพศ
ก็คือเป็นการที่ซื้อบริการโดยตรงคือมีคนจัดหามาให้แล้วก็เอาไปให้ถึงที่พักเลย
คือทำเป็นขบวนการคือรู้กันเลยว่าถ้าสมมุติว่ามีข้าราชการเดินทางไปดูงาน
ก็คือจะต้องมีแบบนี้เกิดขึ้นช่วงหลัง
คือถ้าเกิดตรวจสอบย้อนหลังนี่คือโอ้ข้อมูลเยอะครับนะติดตามกันต่อ